เริ่มมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน

จู่ครับรถจักรยานยนต์สองคันฝั่งตรงข้ามปรีเข้ามาหา

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพทีเดียวครับ
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ใน รถจักรยานยนต์ที่เขาซ้อนท้ายกันมานะฮะ
แต่จู่เนี่ยเสียหลักไปชนเขาเฉยเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับที่เชียงใหม่นะครับ
ทางด้านของศูนย์วิทยุทางด้านสพฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีรถทัวร์ไปชนกับรถจักรยานยนต
แล้วก็มีร่างของผู้เสียชีวิตถึงสามศพด้วยกัน
ทางด้านของท่านภูมิกับก็ได้สั่งให้ตำรวจลงไปพื้นที่ไปตรวจสอบ
ร่วมกันกับกู้ชีพดอกขานะครับ
ที่แล้วก็เป็นกู้ภัยหงฟ้าด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่ฝางครับ
บ้านห้วยโจ้ตำบลแม่ขาก็ไปเจอรถทัวร์คันนี้แหละ
ทะเบียน สามศูนย์ เจ็ดหนึ่งเก้าแปด เชียงใหม่จอดอยู่ข้างทาง
สภาพด้านหน้านี่ก็พังยับเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ
นู่นลงไปอยู่ข้างล่างเลย โอ้โห
สภาพก็พังยับแบบนั้นนะครับอยู่ในร่องน้ำข้างทางนะครับ
แล้วก็ไปเจอศพผู้เสียชีวิต
เป็นผู้หญิงสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนทราบชื่อภายหลังคือ
นางสาวสุธิดาเขียวสุกอายุยี่สิบสามปี
พื้นเพก็เป็นคนเชียงใหม่แล้วครับนอนอยู่ในพงหญ้า
ใต้ท้องรถคุณผู้ชมใต้ท้องรถทัวร์รถบัตรไปเจออีกศพนึง
อีกศพหนึ่งอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็มีผู้หญิงสวมเสื้อสีชมพูกางเกงยีน
ทั้งสองศพเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็นใครก็เบ็ดเสร็จแล้วเป็นสามศพนะฮะแต่ทราบ
ว่าทั้งสามศพนี้เขาขี่รถไปเก็บลำไยมา
แล้วก็มาประสบเหตุนี่แหละครับคุณผู้ชม
คนขับรถทัวร์คันนี้คุณวรพลท่าช้างนะฮะบอกว่าผมเนี่ย
ขับรถมานำคณะครูกลับจากการไปศึกษาดูงาน
ก็วิ่งมาตามเลนทางตรงปกติ
เห็นแล้วว่ามีจักรยานยนต์เขาตีคู่กันมา

ตีคู่กันมาก่อนเนี่ยข้ามเลนพุ่งมาครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเหมือนแบบ

แล้วก็มาชนแล้วก็ไปตกร่องข้างทาง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพ
ส่วนเด็กท้ายรถที่นั่งอยู่ข้างหน้า
นั่งอยู่ข้างหน้าซึ่งข้างคนขับรถทัวร์รถบัตรเนี่ยนะครับ

ชื่อว่านายจำรัฐอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนนี้ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลฝ่าง
เพื่อติดต่อยาดมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
แต่ว่าสาเหตุทำไมรถจักรยานยนต์สองคันนี้
ปรีข้ามเลนมาชนกับรถบัตรยังไม่ทราบ

คงต้องมีการตรวจสอบแล้วก็สอบประคำพยาน